คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่ก็ตามกันมา
เรื่องของน้องปอวัย สิบเก้า ปีที่เสียชีวิตจากการที่ถูกในแม้วแฟนหนุ่มวัย สิบแปด ปีเนี่ย
ฆ่าแล้วก็ไปเผานั่งยางกลางป่า

พ่อของน้องปอเนี่ยไม่เชื่อว่าในแม้วจะก่อเหตุคนเดียว

จริงเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
กรณีที่น้องปอนางสาวจุลารัฐอายุสิบเก้าปี
หายไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภา
แล้วปรากฏว่าพบเป็นศพถูกเผานั่งยางอยู่กลางป่าลึกในจังหวัดพิศนุโลก
ทีนี้นายแม้วที่เป็นแฟนหนุ่มวัยสิบแปดปี
ได้มอบตัวกับตำรวจแล้วก็สารภาพนะ
ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาตอนเช้า
ทะเลาะกันอย่างแรงในห้องนอน
แล้วพลั้งมือบีบคอน้องปอจนเสียชีวิต
ทีนี้ตอนกลางวันเนี่ยก็นำศพใส่รถกระบะมาเผานั่งยาง

เพราะว่าอยากรู้ว่าในแม้วทำคนเดียวหรือเปล่า
แมวก็บอกนะบอกว่าทำคนเดียว
ปมเนี่ยมันมาจากเรื่องพิษรักแรงหึงอะค่ะหึง
หึงหวงเนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ยตีตัวออกห่าง
ทีนี้ตำรวจก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ส่งฝากขังสารเยาวชนนะคะ ครับ
บรรยากาศที่บ้านของน้องปอ
ดูบรรยากาศพิธีศพหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางครอบครัวรวมถึงเพื่อนบ้าน
ก็ช่วยกันเตรียมสถานที่นำกระดูกของน้องปอใส่ในโรงศพ
กระดูกที่มันเหลืออยู่เรียกว่าเป็นเศษกระดูกเลยค่ะ
เพราะว่าโดนเผาไหม้แทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว
รถยนต์เขาบอกตามรายงานทั้งสามเส้น
ใช่ค่ะทีนี้พ่อน้องปอเนี่ยนะคะก็ได้จุดทูบ
บอกกล่าวถึงดวงวิญญาณให้ลูกสาวได้รับรู้
บอกให้ลูกไปสู่สุขติส่วน พ่อคุยกับนักข่าวนะ

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
แล้วอยากให้ได้รับโทษถึงประหารชีวิตเลย

ให้ลูกไปสุขประสิทธิ์ ที่ดีที่ดีที่ชอบลูก เขาสบายใจลูก
รับรู้แล้วรู้ไปเห็นคือ

แล้วอย่างที่บอกว่าตอนแรกครอบครัวไม่เชื่อว่าทำคนเดียว
แต่ด้วยความที่เมื่อวานช่วงเย็นตำรวจเขาก็ลงพื้นที่ไปดูเนี่ยนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่ามันมีความเป็นไปได้นะ
ที่ในแม้วจะก่อเหตุคนเดียว
เนื่องจากว่าน้องปอผู้ตายร่างเล็ก
ร่างเล็กแล้วก็ในแม้วเป็นนุ่มวัยชะกันไงแข็งแรง
แล้วประกอบกับจังหวะที่กระทำผิดอาจจะมีแรงกระตุ้น

แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าทางวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์นะ
ต้องดูพยานแวดล้อมต้องดูกล้องวงจรปิด
ใกล้เคียงกับบ้านผู้ต้องหาตอนก่อเหตุ
แล้วก็ดูตามเส้นทางที่ขับรถกระบะมา
ซึ่งต้องดูไงอย่างป่าตรงนี้
ตัวผู้ต้องหาคือในแม้วเนี่ยเคยมาแล้วก็เลยจะคุ้นเคยกับพื้นที่
ทีนี้คุณผู้ชมคะคุยกับแม่น้องปอบ้าง
คุณแม่ชวีบอกว่าพอเอากระดูกลูกสาวกลับมาที่บ้านเนี่ยนะ
มีหลานหลานมาบอกแม่ว่าเห็น

ใช่ไหม ใช่หลานบอกว่าเห็น
เห็นนะพอนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน
เออหน้าบ้านที่มาตั้งศพอะค่ะ

ใช่ค่ะ นะฮะเอออันนี้คือหลานเห็น
คือเด็กเขาก็เห็นอะไรแบบนี้เนอะนะฮะ
นี่ฮะเราเลยภาพจำลองภาพแบบนี้ให้นะคุณผู้ชม
ตามคำบอกเล่าของเด็กผู้หญิงเนาะ
แล้วเป็นข้าวที่แบบว่าอยู่หน้าโรงศพพอดีโอ้ขนลุกทีเดียว
ทีนี้ป้าของน้องปอเขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยผูกพันกับปอมากเลยนะ

ก่อนจะรู้ว่าหลานสาวตายวันนั้นน่ะจู่เนี่ย
ไฟที่บ้านตัวเองเนี่ยแล้วก็บ้านของปอนเนี่ยดับพร้อมกัน
พึบเลยเขาก็เลยหรือว่าวิญญาณของหลานมาส่งสัญญาณหรือเปล่า

แต่มันมีไฟดับพร้อมกันทั้งสองบ้านซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ภายในบ้านเลย
ก็เลยคิดย้อนกลับไปว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่านะฮะ
โดยครอบครัวจะตั้งสวดศพของปอสองคืนแล้วจะนำกระดูกไปทำพิธีชาปนกิจ
ที่วัดป่าอารัญญาวาสครับ
ซึ่งทีมข่าวเดินทางไปจุดที่พบกระดูกของปออีกครั้งหนึ่ง
ตามที่เรารายงานไปว่ามันเข้ายากหรือเปล่า
มันไปยังไงเขาจะก่อเหตุคนเดียวหรือเปล่า
คือเส้นทางจากบ้านของผู้ก่อเหตุไปจนถึงจุดนี้มันห่างกันประมาณสักเจ็ดกิโลได้
มันจะมีเครื่องเส้นไหว้อยู่มีกล้วยดิบมีกล้วยสุกหั่นเป็นแว่นวางตรงจุดที่ไปเจอกระดูกของน้องนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะก็มี
ยังมีอยู่นะก็เป็นการเชิญโดยวิญญาณให้น้องกลับไปที่บ้านแหละ
ใช่ค่ะ แล้วก็จุดตรงนี้ที่คุณทัศนัยบอกคือจริงๆมันมีชื่อเรียกนะ นะฮะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าจุดตรงนี้จะเรียกว่าร้องช้างตาย
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าทำไมถึงเรียกว่าร้องช้างตาย

เขาบอกว่ามันมาจากเมื่อก่อนนี้พี่เบิร์ต
จุดตรงนี้ช้างถูกยิงแล้วก็ส่งเสียงร้อง
แล้วช้างมันก็ล้มก็คือมันก็ตายนั่นแหละ
แต่ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าร้องช้างตาย
ซึ่งมันมาจากช้างโดนยิงแล้วร้องตาย
เออซึ่งจุดที่เผานั่งยางเนี่ยอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณเจ็ดกิโลนะคะ
แล้วก็รัศมีรอบ๓กิโลเมตร
ชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันไม่มีบ้านคนอยู่เลย
มันมีแค่ป่ายางพาราล้อมรอบอยู่
ชาวบ้านเขาก็เชื่อนะบอกว่าการที่จะก่อเหตุแบบนี้ได้
แปลว่าคนก่อเหตุต้องชำนาญพื้นที่
ต้องเป็นคนที่คือเขาเรียกว่าคนที่จะมาตรงนี้ได้

อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านให้ข้อมูลนะคะ
ทีนี้เรื่องทางคดีหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
เราก็ไปสอบถามจากพลตำรวจตรีธวัฒน์วงสง่า
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
ก็พูดถึงเรื่องคดีบอกว่าตอนนี้สอบพยาน
ก็คือสอบพ่อสอบแม่สอบญาติที่เกี่ยวข้องแล้ว

ก็พบว่าการกระทำการก่อเหตุของผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุเพียงคนเดียว
แต่ตำรวจบอกว่าอย่างที่บอกไงยังไม่ทิ้งประเด็น
ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดต้องไปดูพยานหลักฐานอื่นก่อน

ส่วนผู้ต้องหาที่มามอบตัวเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเชื่อว่าในแม้วน่าจะถูกญาติญาติกดดัน
ประกอบกับกลัวความผิดอารมณ์ชั่ววูบด้วย
แล้วยังอายุสิบแปดเองอะนะคะ ยังเป็นเยาวชนอยู่
ทีนี้การก่อเหตุเนี่ยรถกระบะที่ใช้ขนศพเนี่ย
ถามว่าคุณตำรวจแล้วเขาบอกไหมเป็นของใคร
บอกอ๋อเป็นของคุณปู่ คุ้นเคยสิ
เนื่องจากว่าในแม้วขับกระบะของคุณปู่เป็นประจำ

ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีชัยวัฒน์
ฉันทวรลักษณ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก

ว่าผู้ต้องหาสามารถจะอุ้มน้องปอ

คือเดินมาเนี่ยจากรถจุดที่จอดรถมาตรงนี้
ประมาณสามสิบเก้าเออ
ซึ่งเขาบอกว่าระยะเนี่ยมันน่าจะประมาณสักห้าสิบเมตร
เดี๋ยวหลังจากนี้ได้ข้อมูลต่างเก็บหลักฐานแล้ว
รอดูความคืบหน้าต่อไปด้วยนะคะ